ต่อเนื่องเลยนะคะอีกหนึ่งเรื่องใกล้ตัวเรื่องของสภาพอากาศ

หลายพื้นที่ต้องเผชิญกับพายุฤดูร้อน
ที่จังหวัดร้อยเอ็ดคุณผู้ชมโอ้โหใช้คำว่าฟ้ารั่วเถอะค่ะ
ฝนตกอย่างหนักเลยนะคะปรากฏว่าพอฝนตกมากขนาดนั้นนะคะ
มันระบายไม่ทันก็เลยทำให้ฝ้าเพดานรับน้ำหนักไม่ไหว

ฝ้าเพดานของสนามบินจังหวัดร้อยเอ็ดนี่ค่ะ
ร่วงลงมาแบบนี้นะคะแล้วผู้โดยสารที่นั่งอยู่ตรงนั้น

มีการถ่ายคลิปไว้แล้วก็เอาไปลงติ๊กต๊อก

กว่าจะเคลียร์ได้เนี่ยก็ใช้เวลาเป็นชั่วโมงนะคะ

ผู้โดยสารค่ะคุณผู้ชมนั่งรอขึ้นเครื่องจู่ๆน้ำก็ไหลทะลักลงมาจากฝ้าเพดานหลายจุด
งงสิคะกลัวด้วยงงด้วยนะคะกลัวว่าฝ้าเนี่ยมันจะ พังถล่มลงมาทั้งแผงเลยอะ
ถ้าพังเป็นจุดก็พอจะเข้าใจได้
แล้วคนที่นั่งอยู่ก็ใจคอไม่ดีแล้วไม่รู้จะตกลงมาบนหัวหรือเปล่านะ
นี่ค่ะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นภายในอาคารสนามบินร้อยเอ็ดนะคะ
ทีนี้เราไปพูดคุยกับคุณกิติชัยสัจลักษณ์นะคะเป็นผู้อำนวยการท่ากาศยานร้อยเอ็ด
ให้ข้อมูลบอกว่าคือก่อนเกิดเหตุเนี่ยมีพายุฤดูร้อน
พอเกิดพายุฤดูร้อนปุ๊บสิ่งที่ตามมาคือฝนตกหนักลมกระโชกแรง
ระบบระบายน้ำภายในอาคารระบายน้ำไม่ทันนะคะ
น้ำมันก็เลยเอ่อล้นจากรางระบายน้ำบนอาคารบนหลังคาค่ะเข้ามาในตัวอาคาร
ก็เลยทำให้ฝ้าบางส่วนเนี่ยมันซุดตัวลงมารับน้ำหนักของน้ำไม่ไหวนะคะ
แต่เคราะห์ดีมากคือตัวอาคารเนี่ยเสียหายบริเวณฝ้า
แต่ว่าไม่มีใครได้รับบาดเจ็บนะคะ ทีนี้หลังจากที่เกิดเหตุเนี่ยนะคะ
ทางเจ้าหน้าที่ของท่ากาศยานก็ได้มีการเร่งแก้ปัญหาในช่วงเกิดเหตุ
อย่างทันท่วงทีเร่งระบายน้ำออกเพื่อให้น้ำเนี่ยไหลออกจากรางระบายน้ำ
บนหลังคาโดยเร็วที่สุดซึ่งก็สามารถแก้ปัญหาภายในหนึ่งชั่วโมงได้นะคะ
มีการถ่ายภาพนี้แล้วเห็นไหมคะนี่คือด้านนอกของตัวอาคารผู้โดยสารนะคะ
คือเครื่องลงมาจอดแล้วแต่ไม่สามารถเปิดประตูให้ผู้โดยสารลงมาได้
ก็ฟ้ารั่วฝนถล่มแบบนี้ค่ะคือที่นี่เขาจะจอดที่ลานแล้วให้ผู้โดยสารเดินเข้ามาต่อไปใช่ไหม ใช่
จอดแบบนั้นอยู่สักประมาณสี่สิบนาที เอ๊ คนที่อยู่ในเครื่องก็สงสัยว่าทำไมไม่ยอมเปิดประตูสักทีนะคะ
ก็มีการชี้แจงบอกว่าตอนนั้นเนี่ยฝนตกอย่างหนักแล้วก็มีลมกระโชกแรงด้วยนะคะ
ปตันเองก็เกรงว่าจะเกิดความไม่ปลอดภัยอาจจะทำให้ผู้โดยสารเปียกหรือว่าอาจจะลื่นหกล้มได้
ก็เลยไม่กล้าเปิดประตูให้ผู้โดยสารออกจากเครื่องจนกระทั่งนี่ค่ะพอฝนซาปุ๊บ
ก็ให้ผู้โดยสารเนี่ยถือร่มคนละอันคนละอันนะคะ ก็ทยอยลงมาจากเครื่องได้ปลอดภัยทุกคนค่ะ
นี่อาจจะทำให้ไฟล์ทอื่นดีเลย์ไปด้วยเลยนะฮะ ใช่ครับ